ทีนี้มีเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่ก็นับเป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
ฝากคุณผู้ชมบางคนอาจจะคิดว่ารอยสักเป็นเรื่องของแฟชั่น
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใช่แต่ว่าในบางอาชีพสาขาอาชีพเนี่ย

ใช่นะคะก็เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง
เขามีรอยสักที่มือและรอยสักที่มือเธอนี่แหละค่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เธอไม่สามารถบรรจุเข้ารับราชการได้
ไม่สามารถเป็นพยาบาลตามที่เธอเคยตั้งใจเอาไว้ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่มีการแชร์ไปอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลนะคะ

นำภาพของผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอารยาสุขแสง
โพสต์ข้อความแล้วก็โชว์ภาพรอยสักด้านหลังมือซ้ายค่ะ
พร้อมเขียนข้อความเนื้อหาก็สรุปใจความได้ว่า
เธอไม่สามารถบรรจุเป็นข้าราชการ
ไม่สามารถทำอาชีพพยาบาล
และอนาคตก็อาจจะไปได้ไม่ไกล
เพราะว่ามีปัญหากับเจ้ารอยสักนี้แหละค่ะ
เธอบอกเธอศักดิ์เองด้วยเข็มเย็บผ้าและจุ่มหมึกจีน
ครั้งที่เธอยังเป็นวัยรุ่นคึกขนองอยู่ก็เลยศักดิ์เอง

ก็เลยอยากจะโพสต์นี้ขึ้นมาเพื่อเตือนสติเด็กวัยรุ่น

เพราะรอยสักนี้ส่งผลกระทบต่ออนาคตในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าชอบรอยสักก็เลือกศักดิ์ในร่มผ้าเถอะ
ถูกต้องอย่าทำแบบนี้คือเธอพลาดเองอะนะคะ ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นคึกคะนองไง
หลังจากที่มีการแชร์โพสต์นี้ออกไปก็มีคนมาแสดงความเห็นกันจำนวนมาก
ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบสักตามร่างกาย
เพราะถ้าจะทำอาชีพข้าราชการบรรจุไม่ได้นะคะ
ก็มีคนไปตั้งเป็นกระทู้ถามเรื่องมีรอยสักกันเลย
ว่าไม่สามารถเข้ารับราชการได้

ว่าถ้าสอบเข้าเป็นทหารตำรวจหมดสิทธิ์บรรจุเข้ารับราชการแน่นอน
แต่ถ้าสอบเป็นพยาบาลอาจจะอนุโลมได้
ถ้ารอยสักนั้นมันอยู่ในร่มผ้า

เพราะเดี๋ยวจะมาเสียใจในทีหลังนะคะ

สำหรับอาชีพราชการที่ไม่รับผู้ที่มีรอยสักก็คือ
ข้าราชการทหารตำรวจอัยการผู้พิพากษาแล้วก็แพทย์ด้วย

ถ้าเกิดคุณเป็นข้าราชการคุณต้องแบบ
มันเป็นระเบียบข้อบังคับมานานแล้วนะคะ
บางทีวัยรุ่นก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ทำไปเล็กน้อยเนี่ย

ต้องฝากไว้ในร่มผ้าสักได้คุณผู้ชมนะครับ